เอามาดูเรื่องของการจรกรรมรถจักรยานยนต์กันหน่อยเนี่ยนะคะ
รายล่าสุดใช้เวลาแป๊บเดียวเหมือนกันค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลานจอดรถหอพักที่จังหวัดชนบุรี
ภาพจากกล้องวงจรปิดจับพฤติกรรมไว้ได้ทั้งหมด
เดินเข้ามาก่อนนะเดินเข้ามาแล้วดุมดุม
เลือกที่จะเอาคันไหนทำเป็นโทรศัพท์ด้วยนะ
ทำเป็นเนียนเดินเข้ามาเหมือนโทรศัพท์หาใคร
จากนั้นค่ะใช้เวลาช่วงนี้ในวงกลมแดง
เลือกดูก่อนเลือกช็อปก่อนว่าชอบคันไหน

ผู้ชายคนนี้ที่มาก่อเหตุช่วงที่เขาก่อเหตุเขาสวมเสื้อแล้วก็สวมหมวกสีขาวกางเกงสามส่วน
เอาคันนี้แหละและใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะ ขึ้นคร่อมได้ขี่หนีไปเลย
นายนพดลอ่วมอินอายุ ยี่สิบแปด ปีเนี่ยคันนี้ที่เขาขโมยไปเนี่ยนะคะ
นายนพดลอ่วมอินเจ้าของรถคันนี้เขาเปิดเผยเขาบอกเจ็บใจมาก
รถคันนี้ซื้อมาสองเดือนและซื้อด้วยเงินสด เก้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาท
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็นั่งรถรับส่งพนักงานละ และพอเก็บเงินได้
มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งมันน่าจะสะดวกดีนะก็เลยตัดสินใจซื้อด้วยเงินสดค่ะ
ทำงานประจำก็เลยขี่กลับไปกลับมาระหว่างที่ทำงานกับหอพัก
กระทั่งมาทราบเรื่องว่ารถตัวเองถูกขโมยตอนตื่นเช้านี่แหละ
อยากให้ตำรวจเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้เร็วหน่อย
เบื้องต้นตัวเองเนี่ยนะคะก็ไปแจ้งความไว้แล้วที่สพพนัฐนิคม
นอกจากนี้ค่ะเขาก็ฝากถึงคุณโจรคนนี้ด้วยนะ
เขาบอกว่าเห็นใจกันบ้างสิผมเนี่ยหาเช้ากินค่ำ
กว่าจะเก็บเงินทรัพย์สินต่างจนมาซื้อเจ้ารถจักรยานยนต์
คันนี้เกือบแสนได้เนี่ยมันเหนื่อยยากมันลำบากขนาดไหน
เห็นใจกันบ้างคุณใช้เวลาแป๊บเดียว เขาเก็บเงินเป็นปีเอาไปเลย